ความพิเศษของผัดไทยพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นยังไง

เขาบอกว่าพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือผัดทีนึงเนี่ยไม่ได้ผัดทีละจาน

เจ้าละสามสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้บางเจ้าเป็นร้อยยังมีเลยค่ะ

แล้วเมนูอาหารที่เราเสิร์ฟล่ะเป็นเมนูอะไร
เดินผ่านหน้าร้านเห็นเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรเส้นโหรา

มันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโหราศาสตร์นะครับ
เราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเพื่อสุขภาพค่ะ
สูตรสมุนไพรตามลักษณะของดาวประจำวันเกิด
เราก็แยกออกเป็นเก้าสูตร
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานสุขใจจริงเอ่ย

สวัสดีพี่น้องคนรักเส้นทั่วฟ้าเมืองไทย
แล้วก็สวัสดีวันสงกรานเจ้าค่ะ
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ไม่ว่าจะตรงวันหยุดยาวหรือไม่ตรงวันหยุด
เราก็มีนัดกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
เป็นประจำเช่นเคยกับรายการมหาอำนาจแห่งเส้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เล่าเส้นเป็นเรื่องวันเสาร์กลางเดือนแบบนี้
หลายคนเดินทางกลับบ้านไปฉลองเทศกาลสงครานกัน
แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ไปไหนวันนี้เราจัดกองทัพเมนูเส้นมาเสิร์ฟเช่นเคยค่ะ
แต่จะพิเศษนิดหน่อยเพราะว่าเราจะชวนแฟนๆเล่าเส้นจอดรถไว้ที่บ้านแล้วมาล่องเรือหารัก
ล่องเรือตามหาเมนูเส้นริมแม่น้ำเจ้าพระยากัน
เริ่มต้นร้านแรกกับเมนูเส้นสัญชาติไทย กับร้านผัดไทยในตำนานที่การันตีความขายดีชนิดที่ผัดทีต้องผัด สามสิบ จานต่อกระทะ กับร้านเปิ้ลผัดไทย
แล้วมาต่อกับ สอง เมนูพาสต้าเส้นโฮมเมดในบรรยากาศอู่ต่อเรือเก่าที่ Shipshank Public House
ก่อนที่จะปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรเส้นโหรา
เตี๋ยวที่ปรุงรสชาติตามคาแรคเตอร์ของวันเกิดจากร้านจานโปรด
ถ้าอยากรู้ว่าวันนี้จะจัดหนักจัดเต็มแค่ไหน
ออกเดินทางไปพร้อมกับเฮียน็อตเลยค่ะ

สวัสดีครับเสียงตรงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

ทั่วประเทศไทยเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเลยครับ
เล่าเส้นเป็นเรื่องครับสวัสดีปีใหม่ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
วันนี้นะครับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรามาตรงกับวันสงกรานพอดี
หรือวันปีใหม่ไทยนะครับวันที่สิบสี่เมษายน
เพราะฉะนั้นเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้นะครับจะพิเศษสักนิดนึงครับ
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับล่องเรือบนแม่น้ำเจ้าพญานะครับ
เพื่อตามหาเมนูเส้นในตำนานมากมายนะครับผมวันนี้นอกจากจะได้ทานเมนูอร่อยอร่อยแล้ว
เราจะได้ชมวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพญาไปด้วยกันเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ไม่ต้องรีบค่ะเฮียไม่ต้องรีบแหมแหมอายุอนามก็เยอะแล้ว
มาวิ่งเป็นเด็กวัยรุ่นไปได้สำหรับทริปนี้เราเริ่มออกสตาร์ทกันที่ท่าเรือสะพานพุทธ
โดยจุดหมายแรกนะคะเราจะไปที่ท่าเรือวัดอรุณกันค่ะ
สำหรับแฟนรายการที่อยากจะออกเดินทางตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องแบบนี้ก็ง่ายนิดเดียว
จากสะพานพุทธเรานั่งเรือด่วนพิเศษธงสีส้มหรือเรือโดยสารประจำทางก็ได้ค่ะ
ไม่กี่อึดใจก็จะเห็นยอดพระปางวัดอรุณสูงเด่นเป็นสง่าต้อนรับเราแล้ว
ว่าแต่ร้านแรกที่เฮียจะพาไปนั้นเป็นร้านอะไรกันนะ
เราจะเริ่มต้นร้านแรกกันที่ท่าเรือวัดอรุณนะครับใครก็ตามนะครับ
ที่เดินทางมาไหว้ที่วัดอรุณแห่งนี้นะครับก็จะต้องแวะเวียนไปที่ร้านนี้ครับ
กับร้านผัดไทยในตำนานนะครับร้านนี้ขายดีถึงขนาดที่ว่าจะต้องผัดทีละสามสิบจานเลยนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เมื่อถึงท่าเรือวัดอรุณจุดมุ่งหมายแรกของเราก็อยู่หลังวัดอรุณค่ะ
โดยร้านนี้เท่าที่เลื่อนดูเนี่ยแต่ละคนก็บอกว่าเด็ด
ร้านอาจหายากสักนิดเพราะไม่มีป้ายชื่อร้านแต่ถ้าเดินตามกลิ่นหอมๆของผัดไทยรับรองว่าไม่หลงอย่างแน่นอน
อะนั่นไงคะร้านผัดไทยที่เรากำลังตามหานี่ขนาดยังไม่เที่ยงลูกค้ายังแน่นขนาดนี้
อยากรู้แล้วแหละว่าร้านนี้เขาเด็ดยังไงไปค่ะเฮียไปชิงตัวพี่เปิ้ลมาบัดเดือดหนึ่ง
ในย่านท่าวัดอรุณแห่งนี้เลยนะครับผมต้องถามก่อนเปิดมากี่ปีแล้ว
เกือบสี่สิบปีแล้วอะค่ะ ค่ะ เกือบสี่สิบปีแล้ว จุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านผัดไทยนี่เริ่มได้ยังไง
ก็เริ่มขายกันเองอะค่ะไม่ไม่มีสูตรอะไรอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเอง
นี่ขายอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยค่ะไม่เคยย้ายไปไหนเลยค่ะนี่บ้านเราอยู่ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือ มา ขายอย่าง เดียวคือที่นี่เลยคุณแม่ ขายตรงนี้มาสี่สิบปีแล้ว อันนี้ ขายอย่างเดียวเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความพิเศษของผัดไทยพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นยังไง ใส่เครื่องหนัก ใส่เครื่องหนักอะค่ะ ค่ะ
เราต้องมีน้ำซอสเลย ไม่มีค่ะปรุงเองค่ะแบบว่าปรุงสดสดเลยค่ะ
เขาบอกว่าพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือผัดทีนึงเนี่ยไม่ได้ผัดทีละจาน ใช่
ผัดทีเยอะเยอะเลยใช่ทำไมต้องผัดทีเยอะเยอะ
ก็ลูกค้าสั่งกันเยอะแล้วพี่ทำคนเดียวแล้วก็ให้ลูกน้องเป็นคนตักอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องแบบว่ามากันทีออเดอร์มาทีเยอะ
เจ้าละสามสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้บางเจ้าเป็นร้อยยังมีเลยค่ะ
เดี๋ยวนะมาสั่งทีละสามสิบห่อเนี่ยนะ สั่งเป็นร้อยห่อเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
ร้อยห่อก็มีค่ะ ใช่ค่ะ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ อยากจะรู้แล้วไอ้ผัดเยอะเยอะเนี่ย
ผัดยังไงให้อร่อยสม่ำเสมอเท่ากันทุกจานเดี๋ยวขออนุญาตไปดูตรงที่ผัดได้ไหม
ได้ ค่ะ ค่ะ ไป เลย
เอาละครับเข้ามาดูนะครับส่วนผสมของผัดไทยพี่เปิ้ลนะครับ
ที่ว่าต้องผัดทีละเยอะเยอะเลยนะครับเรามีส่วนผสมอะไรบ้างครับผม
มีเต้าหู้ ค่ะใช้โป๊สับ กุ้งแห้งค่ะ เต้าหู้นะ ใช้โป๊สับ กุ้งแห้ง
ที่จะใส่ปลาหมึกกุ้งทอดค่ะแล้วก็มีไข่ ทำไมเราต้องเอากุ้งไปทอดก่อน
แบบว่าผัดไปเลยตัวกุ้งมันจะไม่สวยอะค่ะ ไม่ไม่ต้องมีชุบป้งชุบแป้งอะไรไหม
ไม่ต้องคือทอดเปล่าเปล่าเลยค่ะค่ะทอดน้ำมันอย่างเดียวเลย
แต่ปลาหมึกนี้สด ค่ะปลาหมึกเดี๋ยวพี่จะลวกน้ำหน่อยหนึ่ง ลวกน้ำแล้วค่อยไปผัด
นะครับผมเส้นวิธีการเลือกเส้นของเราเราเลือกไงเส้นผัดไทยเนี่ย
ใช้เส้นเส้นของตาเสือค่ะ ค่ะมันจะเหนียวหน่อย อ่า อันนี้คือใช้กันมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ไหมแล้วส่วนผสมในการทำผัดไทยล่ะพวกเครื่องปรุงต่างต่างมีอะไรบ้าง
ก็มีน้ำส้ม ค่ะน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาลก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ น้ำส้มสายชูเนี่ยนะ
นี่คือสูตรโบราณโบราณเลยไหม คือโบราณเขาไม่ทำเป็นน้ำซอสสำเร็จหรอ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
แล้วน้ำมะขามเปิดแล้วก็ไม่ใช้ ไม่ใช้เพราะว่าพี่ผัดทีเยอะแล้วมันจะทำให้เส้นมันไม่ใสอะค่ะ
มันจะเป็นอ่าเมือกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใช้น้ำมะขามเปียกเนี่ยเส้นมันจะขุ่นไม่น่ากิน ใช่
เวลาผัดทีนึงเราจะปรุงเครื่องปรุงยังไงให้มันสม่ำเสมอได้อะเพราะมันเยอะนะสามสิบที่อะ อือหือ
อยู่ที่ความเคยชินของพี่อะค่ะ ใช่ ค่ะ ความชำนาญของเรา เราทำมานานแล้ว
พี่เปิ้ลเองนี่ทำมากี่ปีแล้ว ต่อจากแม่ก็ราวๆสิบกว่าปีแล้ว สิบกว่าปีแล้ว
ฝึกนานไหมกว่าจะได้แบบแม่เลย ก็ไม่นานเพราะว่าพี่ก็ขายกับแม่ก่อน
ก็คืออยู่ใกล้ชิดด้วยกันมาตลอดแหละ อ้าวตอนนี้อยากจะรู้แล้วเวลาผัด ใช่ค่ะ
ละสามสิบจานเนี่ยเขาทำกันยังไงทำอย่างไรให้อร่อยเท่ากันทุกจาน
เอาเริ่มผัดเลยครับพี่เปิ้ลครับ เริ่มแรกนี่เราตั้งน้ำมันให้เดือดก่อน โอเคค่ะ
แล้วใส่หอมซอยก่อนเลยค่ะนะครับผมอันนี้คือทำเพื่อ ให้มันหอมอะค่ะ
กลิ่นหอมมันออกมา น้ำมันที่ทอดกุ้งแล้วอะค่ะ น้ำมันนี่เราใช้น้ำมันอะไรอะ
สีสันมันจะได้สวยค่ะ ใช่ค่ะ มันจะได้หอมกุ้งด้วยใช่ไหม อันนี้อะไรเอ่ย
ไข่ค่ะ เกือบยี่สิบค่ะ กี่ฟองเนี่ยใส่ไปกี่ฟองเนี่ย
เกือบยี่สิบฟองนะครับผมเยอะจริงจริงนะครับเราใช้ไข่เป็ดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทำไมใช้ไข่เป็ดไข่เป็ดมันจะไม่เป็นน้ำมันจะแห้งหน่อยอะค่ะอืม
มันจะเกาะเกาะตัวกันเป็นเป็นก้อนหน่อยค่ะอ่านี่ขนาดยังไม่ได้ใส่เครื่องยังไม่ใส่เส้นเลยนะ
ครึ่งกระทะแล้วอะโอ้ยเวลาผัดนี่มันต้องมีความชำนาญจริงจริงนะ
คนทั่วไปไม่น่าจะทำได้ต้องฝึกพอสมควรอ่านี่เริ่มแห้งแล้วนะ ค่ะ
เราก็ใส่เต้าหู้ต้องใช้ถ้วยใส่กันเลยทีเดียวค่ะ
เต้าหู้แล้วอะไรต่อครับ ไข่โป๊กุ้งแห้งค่ะตามมาเลยค่ะ
ไชโป๊ เครื่องเยอะจริงจริงที่นี่ ไชโป๊เสร็จ ค่ะ ค่ะ
กุ้งแห้งใช่ไหม อันนี้ไม่ร้อนอันนี้ไม่ร้อนอันนี้ไม่ร้อนร้อนไหม
กุ้งแห้งพี่จะใช้ใหญ่กับเล็กผสมกันนะคะ อ๋อมีทั้งแบบใหญ่แล้วก็แบบเล็กผสมผสานกัน
ค่ะเล็กมันจะได้เอ่อออกสีสันหน่อยอะค่ะ
อันนี้เพื่อความสวยงาม แล้วนี่พี่จะลวกเส้นนะคะ เส้นก็ต้องไปลวกก่อน
ค่ะลวกสักพักหนึ่งค่ะ ลวกนิดนึง ลวกสักนิดนึงนะฮะ
ลวกให้มันพอนิ่มอะค่ะ ไม่นานค่ะใช้เวลาไม่นานในการลวก
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ อ๋อแค่ลงน้ำแล้วก็ขึ้นเลย
ทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันเละ ใช่ค่ะให้มันผัดง่ายขึ้นนะคะ
เคอะใส่แล้วยังไม่พอเหรอเอาอีกเหรอ?
อันนี้น้อยนะคะถ้าว่าถ้าว่าเยอะๆตอนเช้าๆพี่ผัดเยอะกว่านี้ค่ะ
ในกระทะเดียวนี่นะ ตอนนี้แหละผัด ใช่ค่ะ ไม่ง่ายแล้วเนี่ย
เพราะมันเยอะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปเรื่อยหน่อยอะค่ะ
น้ำส้มค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้น้ำส้มสายชู ใส่เป็นแก้วเลย
ไม่ง่ายนะเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะมาก
ผัดให้มันสม่ำเสมอกันนี่ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรเลยล่ะ
น้ำปลานิดหน่อยค่ะอ่าแล้วทีนี้พี่ก็จะ ค่ะ อ่าพี่เลยจ้ะ
ด้วยความที่เส้นมันเยอะแล้วเครื่องมันเยอะจริงจริงนะเวลาผัดนี่มันต้องใช้
พละกำลังมหาศาลนะ แล้วมันต้องใช้ความชำนาญด้วย ใช่ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยส่วนผสมต่างมันจะไม่ลงตัวเนอะ ค่ะ
น้ำอันนี้ใส่แล้ว มันไปลวกซะหน่อยนะฮะ หน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะน้ำตาลเกือบ
เพราะผัดไทยมันต้องเปรี้ยวหวานถูกไหม ใช่ค่ะ
หวานนำเปรี้ยวตามเดี๋ยวเอางี้ตรงนี้คงใช้เวลาพอสมควร
เดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โต๊ะแล้วกันนะพี่นะ ครับผม
เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอ้าวเมื่อยก็ไม่เมื่อยแต่ถ้าผัดไปเรื่อยๆนานๆเข้า
ดูเหมือนเฮียของเราจะไม่มีแรงเหลือสำหรับอีกสองร้านแน่ๆค่ะ เอาเป็นว่าวางตะหลิวเถอะนะเจ้าค่ะ
ส่วนเฮียเนี่ยส่งมอบหน้าที่นี้กลับคืนสู่พี่เปิ้ลเหมือนเดิมน่าจะ work กว่าค่ะ
ส่วนช่วงนี้ให้เฮียเขาพักสักนิด อายุก็เยอะแล้วช่วงหน้าค่อยมาตามกันต่อว่าผัดไทยของพี่เปิ้ลจะอร่อยขนาดไหน